ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์น้อมถวายบังคมครับ
แต่เท่าที่ดิฉันดูก็เห็นว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น

หลังจากที่หนุ่มชาวอุบลรัชธานีคนหนึ่งมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอความร่วมมือค่ะบอกว่าใครที่เห็นเหตุการณ์ช่วยหน่อย
เพราะว่ามีรถเก๋งมาชนพ่อเสียชีวิต
ล่าสุดพลเมืองดีก็ได้ให้เบาะแสเพิ่มเติม
รวมทั้งคนที่ขับรถเก๋งก็ได้เข้ามอบตัวแล้วด้วยนะคะ
จากกรณีโลกโซเชียลของจังหวัดอุบลราชธานี
ได้มีการแชร์โพสต์ของผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก
ชื่อว่ากระต๊อบกระต๊อบใจความเนี่ยนะคะ

รถเก๋งสีดำชนพ่อผมแล้วหนี
ทางจากบ้านสวนงัวม่วงสามสิบ
รถเก๋งน่าจะมีรอยข้างคนขับ
เพราะว่าพ่อผมอยู่เลนขวา
แล้วรถเก๋งก็ข้ามเลนมาชนจนพ่อผมเสียชีวิต

โดยโพสต์นี้นะคะก็มีการแชร์ไปตามเพจต่างๆค่ะ
ในเวลาวันหนึ่งมีคนแชร์มากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้ง

ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สอง ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสาม

ก็ได้ไปเจอกับนายวิทยายนพันธ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นลูกชายของนายสมพงศ์ยนต์พันธ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี

โดยลูกชายก็เปิดเผยค่ะบอกว่าทำงานเป็นพนักงาน
อยู่บริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ช่วงค่ำของวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ว่าคุณพ่อและน้าชายถูกรถชนเสียชีวิต
แล้วก็คนที่ขับรถชนนั้นหลบหนีไป
ก็เดินทางจากกรุงเทพกลับมายังบ้านเกิด

ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่
ก็เลยนำทูบลงมากราบกองเลือดของพ่อ
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณของพ่อกลับบ้านนะคะ

ก่อนที่จะนำมาลงประกาศตามหาเบาะแสทางเฟซบุ๊ก
มีการแชร์เรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมากค่ะ
โกรธมากครับผมที่ว่าชนแล้วหนี
ก็คือชีวิตชีวิตคนหนึ่งเผื่อบางทีเขายังมีลมหายใจอยู่

คือรีบนำส่งโรงพยาบาลให้ทันให้ถึงมือหมอ
แต่นี่เขาหนีก็คือโกรธมากครับผม
คนเป็นลูกครับเสียพ่อเสาหลัก

ก็ เหมือนหัวใจสลายครับผม
ของเพจอุบลวันนี้แล้วก็เพจทุกต่างครับ
ที่ช่วยกันนำเสนอข่าวอย่างไทยรัฐอย่าง สำนักข่าวอื่นๆนี้

ขณะเดียวกันนะคะก็มีพลเมืองดีให้ข้อมูลค่ะ

แล้วก็มีร่องรอยการเฉียวชนอยู่บริเวณด้านหน้าขวา

เมื่อไปตรวจสอบก็พบว่ารถคันนี้เป็นของคุณครูโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง

จึงได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าตรวจสอบแต่ก็ไม่พบเจ้าของ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขออายัดรถเอาไว้นะคะ
เพื่อให้เจ้าของผู้ครอบครองมาแสดงตัว
และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็ได้รับการแจ้งจากทางตำรวจนะคะ
บอกว่าเจ้าของรถดังกล่าวได้เข้ามอบตัวแล้ว
แต่ว่ารายละเอียดขอให้ตรวจสอบให้ชัดเจน
เพื่อที่จะได้มีความรัดกลุ่มนะคะ
โดยนายวิทยาผู้เป็นลูกก็ได้กล่าวขอบคุณพลังของโซเชียลมีเดียค่ะ
ที่ช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุจนสามารถเข้ามามอบตัวได้
ขอบคุณพี่น้องชาวอุบลราชธานี
รวมถึงคนที่แชร์พร้อมทั้งให้กำลังใจตนและครอบครัวนะคะ
สุดท้ายก็อยากให้ผู้ที่ประสบเหตุการณ์แบบนี้
ขอให้หยุดรถช่วยผู้บาดเจ็บ
เพราะว่าบางครั้งอาจจะรอดชีวิตได้
และทางญาติก็จะมีความเห็นใจ

ก็แสดงให้เห็นว่าพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วค่ะ